มิ้นท์ชะลิดากับคิมเบอร์รี่เนี่ยก็มีเรื่องให้ต้องหมางเมินกันไป

แต่ล่าสุดนั้นค่ะก็มีการกลับมาคุยกันมากขึ้น
โดยมิ้นบอกว่านะคะเรื่องที่แล้วมาเนี่ยก็มีการเคลียร์กันจบไปแล้วค่ะ
มิ้นท์ชะลิดารับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่มีโอกาสได้คุยกับคิมเบอร์รี่มากขึ้น
หลังจากเธอไปร่วมแสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของคุณพ่อของคิม
โดยมิ้นเผยว่าช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย
เธอเข้าใจดีว่าเพื่อนต้องการกำลังใจ
พร้อมย้ำว่าปัญหาในอดีตกับหมากปรินหวานใจของคิม

และยินดีหากมีโอกาสที่แก๊งล่ม
จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
คือไปด้วยใจจริงพอมินคิดว่า
คนเราถ้าเขาสูญเสียเขาเบาบาง

แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมานานเหมือนกันค่ะ

หนึ่งนิมิตหมายที่ดีค่ะ
มินว่าเรื่องราวต่างมันผ่านมานานมากแล้ว
แล้วสำหรับตัวมิ้นพูดมาตลอดว่า

มิ้นก็เชื่อว่าทุกคนตอนนี้คือ
มันไม่ใช่เรื่องหนักหนาคอขาดบัตรตาย
มันเป็นเรื่องที่แบบเออเราก็อะไรให้กันไปแล้ว

ในขณะที่บอยปกรณ์พี่ใหญ่หนึ่งในสมาชิกแก๊งเผยว่า
กำลังหาโอกาสนัดรวมตัวกระชับความสัมพันธ์
เพราะสถานการณ์ต่างเริ่มดีขึ้น
และเชื่อว่าสมาชิกทุกคนยังคงคิดถึงกันเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวรอจังหวะให้แบบหลังจากหลังปีใหม่ไปก่อนดีกว่า
ให้แบบทุกคนต่างมีเวลาว่างอะไรอย่างนี้

ก็อย่างถ้าเกิดกลับมาปุ๊บลายเดิมก็ใช้ชื่อเดิม ถ้ามันมีก็

จริงก็ยังไม่อยากจะไปเร่งรัดอะไรมากเนอะ
แบบว่าค่อยให้มันเป็นไปเรื่อย
แต่ผมว่าเดี๋ยวถ้ามีจังหวะก็คงอยากเจอกันแหละ
ก็เป็นข่าวดีนะคะของแฟนคลับค่ะที่เฝ้ารอคอยแก๊งนี้

อาจจะเป็นแบบแก๊งใหม่รวมตัวกันเหนียวแน่นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ
แต่ว่ายังเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน
ไม่มีวันที่จะหายไปง่ายนะคะ

ใช่ค่ะอย่างที่คุณบอยบอกนะคะกลับมาเป็นแก๊งคืนดี
นี่ก็ถือว่าทำหน้าที่พี่ใหญ่ของกลุ่มนี้เลยก็ว่าได้นะคะ

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป